ที่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหน่อยนะคะที่นครราชศรีมาค่ะเขาบอกว่าร้านนี้ราคาแค่สิบ
ห้า บาทค่ะ
ร้านอาหารผู้พันเมืองย่า ไปสิคะเพราะว่าชามละสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ

เฮ้ยคุณสุพัสราดูสิสิบห้าบาทนี่ชามเหมือนชามราคาปกติพวกสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอะ
และผักเนี่ยจักไปเลยตักไปเลยไม่อั้นนะคะ
ร้านร้านผู้พันนะก๋วยเตี๋ยวเรือผู้พันนะคะก็
พันธุ์ตำรวจโทสุชาติลุนบงค่ะ
เปิดร้านควบคู่กับร้านขายต้นไม้

มีอาชีพตั้งสามอาชีพนะผู้พันเนี่ย ตำรวจ
เป็นตำรวจขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นชาวสวนคือปลูกต้นไม้ขาย
ใช่และทุกอย่างขายดิบขายดี
เมนูอีสานก็มีค่ะมีตำโคราชมีลาบมีก้อย
มีสามชั้นทอดมีเมี่ยงปลาทับทิมทอดเต็มไปหมดเลยนะคะ
ร้านอาหารสวนผู้พันเมืองย่าเนี่ยเขาจัดที่นั่งหลากหลายโซน
เอาแบบตามใจเลยอินดอร์อัลดอร์ห้องแอร์โซนส่วนตัว
ดูสิ โอ้ย ปลาลุยสวนปลาลุยสวน แป๊ซะ ไอเนี่ย
เอาร้านอาหารผู้พันเมืองย่านะคะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
เปิดยาวมากเลยนะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ
โทรไปจองที่กันก่อนได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะ
โอ้เห็นแล้วแบบน้ำลายแตกจวดน้ำลายแตกจวดนะ ดูสิอะไรขนาดนั้นล่ะ
ไปที่เดียวกินได้ครบเลย ไอ้นี่โอ้ยอันนี้เหมาะมากเหมาะมาก
บอกกับการกินกับ น้ำลำไยมีฟอง
เอาเป็นว่าไปทานกันได้ค่ะ เอออุ้ยผมชอบจังเลย โอเค อืม